คุณผู้ชมคะมันเกิดอะไรขึ้นวุ่นวายกันทั้งเมืองเลย
เหตุการณ์ที่ชุมพรค่ะเดี๋ยวเริ่มต้นจากการให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อน
จะเห็นรถกระบะสีดำคันหนึ่งนะคะก็คือขับผ่านกล้องไปในพื้นที่อำเภอเมืองที่ชุมพรนั่นแหละ
แล้วพอดูดีที่กระโปรงหน้ารถกระบะคันนี้เห็นไหมคะ
เป็นผู้ชายคนหนึ่งเกาะอยู่ที่กระโปรงหน้ารถ

แล้วเกาะอยู่อย่างนั้นแน่นเลย
นี่นะคะ มีกู้ภัยมีตำรวจขับตาม
ขับตามตั้งแต่ด่านตรวจทหารที่อำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง
เขตรอยต่อตำบลวังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
มุ่งหน้าไปตัวอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
คือเจ้าหน้าที่พยายามที่จะให้รถคันนี้หยุด อ่า
พยายามที่จะหยุดรถคันนี้ ครับ

รถคันนี้คนขับเป็นผู้หญิงนะคะอืม
เบาะด้านข้างมีเด็กผู้ชายห้าขวบนั่งอยู่ด้วยครับ

สุดท้ายเนี่ยนะคือตอนแรกพยายามที่จะค่อยสกัดแบบละมุนละม่อม

ตำรวจต้องใช้ปืนยิงไปที่ล้อรถ
นี่เพื่อให้รถหยุดค่ะ
เขาก็กลัวว่ามันจะเกิดเหตุร้ายอะไรหรือเปล่า

ก็พาตัวผู้ชายที่เกาะติดอยู่ฝากระโปรงรถ

กับเด็กผู้ชายห้าขวบที่นั่งมาด้วย

เจรจาอยู่เป็นชั่วโมงนะคะกว่าผู้หญิงกับเด็กที่อยู่ในรถ

แล้วก็จะยอมมาบอกเจ้าหน้าที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

มันเกิดอะไรขึ้นนะ ทุกผู้ชมครับคือจากการสอบถามสอบสวนเนี่ย นี่
ถามไปถามมาทำให้ทราบว่าผู้ชายคนนี้

ไม่รู้ว่าตอนนั้นมีความทุบเทิบอะไรกระจกอะไรไปด้วยหรือเปล่า

คือผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบเก้านะฮะ
ชื่อคุณทวีส่วนผู้หญิงคนขับรถ

มีอาชีพค้าขายอยู่ที่หาดใหญ่สงขลา

ทางฝั่งสามีเนี่ยจากการสอบสวนของตำรวจนะฮะ

ว่าภรรยาของตัวเองเนี่ยไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเชิงชู้สาวกับเพื่อนของเขาหรือเปล่า

ขณะเดียวกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทั้งคู่ไปงานศพของญาติ
ที่ตำบลปากจันทร์อำเภอกระบุรีที่ระนองนะฮะ
ก็เนี่ยแหละฮะนั่งอยู่ในงานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน

นั่งกันอยู่ในงานศพ ฝ่ายสามีก็พยายามขยันขยอถามภรรยาบอกเธอมันจริงหรือไม่จริง

ที่เธอแบบมีอะไรกับเพื่อนผู้ชายเนี่ยไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกับเขาเนี่ย
ฝ่ายภรรยาก็ไม่ตอบ ก็โมโหก็มีการแบบโต้เถียงกันอย่างรุนแรง
อยู่ดีฝ่ายภรรยาคว้ากุญแจรถอุ้มหลานชายวัยห้าขวบขึ้นรถกระบะ
แล้วขับออกไปเลยฝั่งสามีกระโดดตามฮะแต่กระโดดขึ้นกระบะหลังก่อน
ทีนี้พอขับไปเรื่อยเนี่ยไปถึงด่านของตำรวจทหารที่แถวแถวกระบุรีเนี่ยนะฮะ
ทางฝั่งของสามีก็เลยฉวยโอกาสตรงนี้เนี่ยจากอยู่กระบะหลังเนี่ยคุณเดี๋ยวมาสอน
คือก็เลยกระโดดขึ้นไปเกาะฝากระโปรงหน้ารถ เจ้าหน้าที่เขาก็เห็นไง
เขาก็เลยขับรถไล่ตามไปอย่างระทึกเนี่ยแหละฮะ จากพื้นที่จุดบ้านงานเนี่ยมาถึงตรงเนี้ย
เขตเทศบาลเมืองชุมพรเนี่ยที่ระนองเนี่ยนะฮะมาถึงชุมพรเนี่ยระยะทางเกือบร้อยกิโลเมตรนะครับ
มาที่เกิดเหตุตรงนี้พอดีผมไม่เอาทะเลาะกันอีกผมก็จากจุดนั้นผมมาปิดรถ
เต็มถนนเลยเพื่อจะให้รถหยุดนะพอมาเนี้ย
วิ่งมาเรื่อยแต่ผู้ชายอยู่บนรถ
วิ่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เร็วแต่ไม่ยอมจอด

ข้อมูลนี่จากการสอบสวนเบื้องต้นของตำรวจเขานะ

สงบสติอารมณ์แล้วก็ปรับความเข้าใจกันนั่นแหละ
แล้วที่น่ากลัวคือเด็กนั่งมาด้วยไง
พี่อุ๋ยเด็กผู้ชายห้าขวบอะ นี่ว่าเสียชัดนี่ แต่เสียชัดเกาะอยู่แถวตลาดเองนะ
นี่เขาไปไกลเกาะหนึบแบบ ค่ะ เป็นร้อยกิโลเลยนะฮะ